รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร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

จะเป็นหนึ่งชั่วโมงความเชื่อหนึ่ง

หนึ่งแผนเรื่องตีทไป

โอ้ถ้าจะต้องตายถ้ามันโกงได้ก็ต้องโกง
แต่จริงๆแล้วตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ย

ถ้าสมมุติการมูเตรูทำตุ๊กตามาแทน
แทนสิตัวตายตัวแทน

Final อะไรนะ Destination เออ เอ Destination เขาบอกโกงความตายได้

วันนี้คุณห้ามพลาดแขกรับเชิญของเราในวันนี้
เขาบอกว่าเขาโกงความตายได้สำเร็จจริง

และที่สำคัญเขาช่วยพ่อเขาเองมาแล้ว

ขอเชิญคุณเปิ้ลมาร่วมแชร์ประสบการณ์
การโกงความตายกับเราเลยฮะ
เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับเปิ้ลครับ

ป้าเปิ้ลตอนนี้เนี่ยเห็นอย่างนี้เนี่ยสี่สิบเจ็ดแล้วนะ

จะเห็นดวงวิญญาณอย่างเงี้ย

เพราะว่าที่บ้านก็ไม่ได้หลอกผีว่านี่คือผีอะไร

แล้วก็เขามาเนี่ยเขาก็พยายามคุยอะนะ

ที่พี่เห็นตอนสมัยก่อนเห็นยังไงฮะ

มันแล้วแต่แต่สีของดวงวิญญาณนะ

เขาคือเขามีบุญอันนี้คือความความเชื่อก่อน

ใช่จนถึงฉี่สีหมองค้ำไปเลย

แต่คือตอนเขามาเราไม่ทราบนะคะว่า
ว่าเขาจะให้เราเราช่วยอะไร

พี่เปิ้ลแต่สิ่งหนึ่งคือพี่เปิ้ลจะฝัน

ถ้าใครเดินผ่านสะพาน

กงเต็กถ้านึกง่ายพิธีกงเต็ก
คือเดินข้ามจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้
แล้วเราเห็นเห็นครั้งแรกคือ
ฝันว่าใคร เดินข้ามสะพานนั่น ต้องไปแน่ใครเดินข้ามสะพานคนนั้น ไปแน่
แล้วฝันเห็นทั้งหมดกี่คนฮะ หลายค่ะหลาย แต่ที่แน่ๆเนี่ยนะครับแม้กระทั่งยมทูตตัวเป็นๆเนี่ยคุณเองก็เคยเห็นมาแล้ว ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ สิบขวบแล้วคุณรู้ได้ไงนี่คือยม เคย สิบขวบค่ะ
ไม่รู้ค่ะแต่รู้ว่าถ้าถ้าคนนี้ ลักษณะอย่างนี้
คุณไปเห็นที่ไหน

พี่ชายป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็รอหมอผ่าตัดอะไรอย่างนี้
ครับ รอรอออกมาคราวนี้เอ่อห้องรวมคุณนึกออกใช่ไหม
สมัยก่อนมันเตียงมันจะเรียงอย่างนี้เลย
มันจะเยอะเลยอะแล้วทีนี้ก็จะเหลือช่องไว้สำหรับ
เข็นเตียง เข็นเตียงที่ที่ผ่าตัดออกมานี่
แล้วเราก็ไปยืนรอ คราวนี้เราเห็น ผู้ชายร่างดำดำ ครับ
ตัวเขาจะหนามีกล้ามอย่างนี้เขาจะยืนอยู่ที่ที่ช่องว่างนี้
เห็นเป็นตัวเลยเหรอไม่ได้เป็นแค่เงาใช่ไหม ไม่ค่ะ
เป็นร่างเป็นกายเนื้ออย่างนี้เลยนะฮะ ใช่
แต่ว่าเรารู้ว่าว่าเขาไม่ใช่คน ตา ทำไมคุณถึงรู้ ตา
เป็นยังไง ตาสีแดง ตาสีแดงนี่คืออะไรตาดำมีไหม
ตาดำไม่มีมี ตาดำ ใช่ ตาตาดำอะ คือ ตาสีแดงเลยเนี่ยนะ
เป็นสีแดงพอเสร็จเราก็เราก็ไม่รู้หรอกว่าพี่ชายจะต้องมาอยู่ช่องนี้
เพราะมันว่างอยู่ช่องเดียว พอสักพักนึงเขาก็เข็นพี่ชายมา อืม
คันนี้มันมันเหลือที่ว่างอันเดียวเราคิดแล้วเดี๋ยวเขาต้องเอาพี่เราเข้าอันนี้
เขาก็พยาบาลก็เอาเข็นเข้าไป พอแล้วพยาบาลก็ไปสมัยก่อนไม่มีพยาบาลประจำพวกนี้เยอะ
พอพยาบาลไปปุ๊บเราก็เขียนเตียงพี่เรามาไว้ข้างทางเดิน เพราะ ว่า เพราะ คุณ รู้แล้ว
จะหนีคนนี้ จะหนี คนยมทูตเนี่ยแหละค่ะเอาเอาไปหลบข้างทางเดิน
เขาก็ไม่ได้ใส่ใจนึกออกไหมคุณเพราะว่ามันแบบคนก็เดินเข้าเดินออก
คนนี้ก็รอรักษาอะไรอย่างเงี้ย ก่อนมัน คุณจะบอกว่า ยมทูตเผลออย่างเงี้ยเหรอ?
ไม่เผลอท่านก็ยังยืนอยู่แต่เราอะเข็น เห็น ท่านเห็นไหม เออ
แล้วก็เอาพี่ชายไปเข็นไว้ตรงอื่น ยมทูตยมทูตยืนมองพี่ชายคุณอยู่อย่างเงี้ย ใช่
เขาก็ยืนอย่างเงี้ยยืนแบบ เราไม่รู้ว่าว่าจะมาเอาพี่ชายเราหรือเอาใครนะ ยืนหน้าเตียงพี่ชายเลย
นี่นั่นอันนี้ต้องพูดก่อน แต่ รู้ว่าใช่ แต่ไม่รู้คุณเข็นเตียงพี่ ชายไป
อยากให้อยู่ใกล้ ใช่รู้ว่าถ้าใครอยู่ในช่องนี้ต้องตายแน่ ปรากฏว่าคุณเข็นพี่ชายคุณออกแล้วอะไรเกิดขึ้นฮะ
เอาไปไว้แล้วก็ก็จะมีคนใหม่ที่ออกจาก คือเขาจะคนนี้จะได้กลับบ้านแล้วรอรอจ่ายเงินค่ายาต้อง
เขาก็เข็นต้องเข็นมารอเพื่อว่ามันไม่มีที่ ก็ดันเข็นมาไว้ตรงนั้นตั้งแทนที่พี่คุณ ใช่
ปรากฏว่า คนนั้นเออเขาจะชักแล้วเขาก็ตาย ใช่ ทั้งที่กำลังจะกลับบ้าน
พี่คุณเพิ่งผ่าตัดเสร็จกลับรอด พี่คนไหนครับวันนี้มาป่ะคะ ไม่มาค่ะ
แต่จริงแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นวันนั้นเนี่ย มันก็เหมือนกับคุณโกงความตายพี่ชายคุณไปแล้วถูกไหมฮะ
ก็ถ้าคิดก็ ใจก็คิดว่าทำอย่างนั้นแต่คือคือว่า ความบังเอิญมันไม่มีในโลกอะค่ะ
นั่นคือครั้งแรกเลยที่ลักษณะคือเป็นเหมือนกับการโกงความตายแต่เป็นการโกงให้พี่ชายคุณ
หลังจากนั้นเป็นคราวของคุณคุณก็โกงความตาย มันเกิดอะไรขึ้นฮะใช่
พอพอครั้งนั้นแล้วเราก็เห็น กำลังเรียนจบค่ะ เรียนจบแล้วก็จะทำงาน

ยี่สิบหน่อยๆ อ่าแล้วก็ นอนไฟเห็นยมทูตมาสี่สี่สี่ตน อันนี้เรารู้แล้วเพราะว่ามาที่เตียงเราแล้ว ไม่ใช่ อะโอเค อืม อืม ฮะ
ไม่ใช่มาที่ไหน ตอนนั้นไม่ป่วยนะพูดถึงแต่คุณไม่ได้ป่วยใช่ไหม ตอนนั้นอยู่ที่ไหน อยู่โรงพยาบาลอยู่บ้าน
อยู่บ้านนอนอยู่บ้าน ยมคุณเห็นยมทูตสี่ตนมาอยู่กับคุณหมดเลย
สี่เลยครั้งนี้สี่เพราะเราเคยเห็นสี่อย่างเงี้ยทีนึงตอนมาเอาแม่เราไป
เราก็รู้แล้วเราก็บอกท่านเลยว่าเราเราขอคือเราไม่ได้กลัวตายนะ
แต่ว่าเรายังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณพ่อ ยังไม่ได้เลี้ยงพ่อ
ขอให้เราเรียนจบแล้วเราได้เลี้ยงก่อน แล้วก็ ท่านก็ท่านก็ฟังอยู่
เราก็คือเราด้วยความเรารู้ว่าเราต้องตายอะคุณเราก็มีอะไรเราก็พูดหมด
บอกเนี่ยถ้าเอาเราไปตอนนี้เราจะเป็นวิญญาณที่แบบ อารวาสเลยนะ
คือเราไม่ยอมอะ มันมันมันวินาทีนั้นแล้วอะค่ะ คุณขู่ยมทูต
พูดอะไรได้เราก็พูดเราบอกว่าถ้าเอาไปตอนนี้
เราเราไม่ได้กลัวตายนะคุณเราแต่เพียงแต่ว่า
เราขอให้เราได้ได้ทำบุญให้พ่อเราก่อนให้เราได้แสดงความกตัญญูก่อนอย่างนี้
ถ้าคุณเอาเราไปตอนนี้เราจะอารวาสเราจะแบบเราจะเป็นผีไม่ดีอย่างนี้
ประสบว่าต่อรองกับยมทูตสำเร็จไหมฮะ
แล้วเขาก็ไปพอเราพูดว่าเราจะอารวาสนะเราจะแบบเราก็พูดไปเรื่อยนึกออกไหมคะเรา
เราก็พูดแบบพูดอะไรได้เราพูดหมดอย่างนี้แต่เพราะคนคิดเขาไม่มีเอาบุญมาอะไรอย่างเงี้ย
เพราะคุณเป็นคริสเตียนด้วย คริส ตังด้วย คุณเป็นคริสใช่คริสตังค่ะ อืมก็
เราก็ได้แต่พูดว่าเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่คุณก็บาปนะ

ค่ะแล้วเขาก็หายไปเลยพอเราลืมตามาหายไปหมดแล้ว
ครั้งแรกคุณต่อรองจนสำเร็จ จนกระทั่งมีครั้งที่สอง

ครั้งที่สองอันนี้นอน นอนอยู่ที่ที่ห้องเดิมแล้วค่ะ
แล้วก็เหมือนเรากึ่งหลับกึ่งตื่น

นั้นก็ทำงานแล้วค่ะทำงานแล้วก็เลี้ยงพ่อแล้ว
แล้วก็นอนเอ่อฝันเหตุฝันเห็นเด็ก

แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวหันหน้ามานะ
จะคุยอย่างนี้เพราะรู้ว่าเป็นดวงวิญญาณ
แต่พอหันหน้ามาตาแดง

เราถอยเลยนะเพราะว่าเรารู้แล้ว
เรารู้ว่าอันตรายเด็กคนนี้

ของเขาเขาแขนเราแล้วก็กระตุก

ออกไปเราเห็นร่างเรานอนแล้วแล้ว

คุณดึงเราจากชั้นสองลงมาชั้นล่างเลยนะ

เออเราเห็นหมดแต่เราคว้าเขาไม่ได้อะ
ก่อนจะออกประตูบ้าน
ประตูหน้าบ้านที่บ้านจะมีธรณี
ทำธรณีเราก็สุดท้ายแล้วอะ
แล้วก็จับแม่ธรณีที่พื้น
ว่าถ้าเราถ้าเรามีบุญอยู่เงี้ย

อย่าเพิ่งเอาเราไปอย่างนี้อืม

ก็ดึงแรงเยอะมาก
เขาก็ดึงคันนี้กำลังจะก้าวพ้นธรณี

ท่านมาแล้วท่านก็บอกกับเด็กคนนี้
ว่าให้ปล่อย ให้ปล่อยเรา
เพราะว่าเขาต้องมีหน้าที่
แล้วเราก็คือเราไม่เข้าใจหรอกว่าหน้าที่อะไร
คือโหอยากอยากหลุดอะอยากหลุดจากด้ายนี้
แล้วเขาก็แม่ชีก็บอกเด็กก็บอกไม่ได้

แม่ชีก็เอาสายประคำที่ท่านใส่

ที่คอท่านคล้องให้เรา

เราไม่ได้ทันคิดว่าใครจะคุยอะไรต่อ

กลับเข้าไปเราก็นอนอย่างนี้ฟุบขึ้นมาอย่างนี้

มันกลัวลงไปแล้วมันไม่ขึ้นอย่างเงี้ยนึกออกไหม
แล้วก็ฮึบเดียวอะฮึบใจเดียวอะกั้นใจขึ้นมาเลยอย่างนี้
จากการที่แม่ชีมาในคืนนั้น

ใช่แล้วก็เงินเดือนออกมาก็ให้พ่อแล้ว

เพราะว่าเราคิดว่าเราคงไม่มีโอกาสอีกแล้วอะ

อ่านะครับแต่ทีนี้แม่ชีที่มาช่วยคุณเนี่ย
นะฮะแล้วก็บอกว่าคุณเองเนี่ยมีหน้าที่
ตอนแรกดูเหมือนว่าคุณไม่รู้นะครับว่า

จนกระทั่งคุณมาเจอหมอดูคนหนึ่ง
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณรู้ว่า

พี่สะพ้ายเขาชอบไปดูหมอดู
แล้วเราก็แบบคือเราศาสนาคิดอะ

เขาบอกไปดูหน่อยแบบว่าเพราะเขาตกงานอยู่

สมัยก่อนมันเยอะเนอะสี่พันบาทเยอะสิ

แล้วก็อาทิตย์หนึ่งก็ไม่ดีขึ้น

ต้องสะดอกอีกเพราะว่าอาจจะขาด
ขาดพิธีกรรมอะไรบางอย่างที่เขาจะ

เราเรารู้สึกเราเราโมโหขึ้นมา
เราอารวาสตรงนั้นพังหมดเลย
ขันน้ำมนต์กระจายไปข้างหน้าเลย

ไม่ต้องไปหรอกสวดมนต์ภาวนาเอา

แล้วเราไม่ไปละ ครั้งสุดท้ายละอืม
คนนี้ ไม่ได้เป็นร่างทรงนะคุณ

แล้วก็ที่บ้านเขาอะไม่ไม่มีไม่มีพระอะไรเลย
มีมีมีหลวงปู่ทวดองค์เดียว
เป็นรูปภาพเราก็เอออันนี้ค่อยแบบ

ความรู้สึกว่าเราเรากำลังโกรธ

เราก็โกรธอยู่ว่ายังไงเราก็ไม่เชื่อ
นอกจากต้องให้เราเห็นเองเราจะเชื่อ

เขาบอกไม่เขาจะคุยกับเรา

บอกเขาบอกเราบอกให้เราไปนั่งสมาธิ

ใส่ชุดเหมือนจักรจักรวงวงที่ในทีวีอย่างนี้เลย

ขาวแล้วก็มีผ้าผ้าป่านนี้

จริงคุณครั้งแรกที่ฉันเห็นเทวดา

เขาจะยืนอยู่ข้างหน้าหลวงปู่ทวด

ไม่ใช่หมอดูเขาไปเอาใครมาแต่งชุดแล้วก็ยืน
คุณเพราะฉันนั่งขวางประตูอยู่

คนหมอดูเขาก็ให้เราไปสวดชินบัญชร

เอางี้ถ้าถ้าเราไปอ่านแล้วเรา

ที่เราเราจะจัดการหมอดูนี้

เราสัญญาเดี๋ยวเราจะกลับไปอ่านคืนนี้สามรอบ
ถ้าพอตอนเช้าแล้วเราสวดไม่ได้อะ อืม
ขอกลับมาเอาเท้าลูบหน้าเขา

ที่คุณสัมผัสได้เป็นสีเขียว

คือเป็นคนแต่ร่างเขาจะสีเขียว
คนนี้แหละสอนเรานั่งสมาธิ

คุณก็ช่วยชีวิตเขามาได้